หลังจากที่เมื่อวานนี้พี่หนุ่มสอนรามนะคะตั้งโต๊ะไลฟ์สดนะคะ
ชี้แจงกรณีที่มีคนมากล่าวหาว่าโกงหน้ากากอนามัยคุณผู้ชม

เพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันจะมีแอคเคาน์อันหนึ่งค่ะ

โผล่ขึ้นมาค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าด่าเลยแหละนะคะ
ข้อความเนี่ยก็คือไม่ค่อยสู้ดีนะนะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ข้อความมันค่อนข้างหยาบคายนิดนึงเนาะนะคะ
ก็มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะบอกว่ารู้สึกสงสารที่พี่หนุ่มต้องออกมาแก้ต่างแทนภรรยาหลายครั้งต่อหลายหน
ส่วนความคืบหน้าเรื่องหน้ากากอนามัยนะคะล่าสุดค่ะ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะเผยว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะตกลงนัดจ่ายเงินและรับเงินจำนวน เก้าแสน บาทค่ะ
ในวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายนนี้ค่ะ
และหลังจะได้รับเงินนะคะทางผู้เสียหายจะถอนแจ้งความโดยไม่ติดใจนะคะ
ที่จะดำเนินคดีทั้งอาญาและก็แพ่งค่ะ
แต่มันยังไม่จบเท่านั้นละค่ะ ล่าสุดโลกโซเชียล โอ้โหไปไหนมาไหนคนถามกันหมดเลยค่ะ ว่าตกลงนะคะที่ว่าลือว่าพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยหย่ากับคุณติ๊กภรรยาแล้วจริงหรือ เปล่าค่ะ อ้าวทำไมอะคะ ฮะ ค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ค่ะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะคะ รายงานข่าวในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะว่า
คุณอัจฉริยะเนี่ยได้พูดในคลิปนะคะ มีข้อความตอนนึงบอกว่าเหมือนกับสอนรามเนี่ยมีการแยกทางกับภรรยาแล้ว เออเปลี่ยนื นามสกุลแล้วนะคะ อ ม
ต่อให้เปลี่ยนนามสกุลยังไงนะคะแต่ถ้ามีการฟ้องร้องกันก็ต้องสืบว่าทำร่วมกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละค่ะ
พยายามติดต่อทั้งพี่หนุ่มและคุณติ๊กก็ยังไม่รับสาย

ก็เดี๋ยวใจเย็นแล้วกันค่ะเดี๋ยวรอฟังจากปากพี่